มาดูเรื่องต่อไปค่ะเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติที่จังหวัดสุราธานี
เขาทำสวนปาล์มน้ำมันและที่สำคัญคือน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจ
พอเพียงของในหลวงราชการที่เก้ามาปรับใช้นะคะ
ขณะที่ภายในสวนพบมะละกอออกผลกลมเนื้อสีชมพูค่ะ
ตอนนี้เตรียมขยายพันธุ์เพิ่มเติมด้วยค่ะ
นายบำรุงหนูด้วงนะคะเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ
สาขาอาชีพทำสวนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
ในพื้นที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานี
ใช้พื้นที่สวนปาล์มน้ำมันสิบไร่
ปลูกพืชอื่นแซมไปด้วยไม่ได้ปลูกปาล์มอย่างเดียวนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นเกษตรผสมผสานนะนะ
ใช่ค่ะรวมทั้งมีอาการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ
มีการบริหารจัดการน้ำตลอดทั้งปี
ด้วยการต่อท่อจากสระน้ำขนาดใหญ่ลงสู่สวนปาม
เพื่อให้ปาล์มได้รับน้ำในหน้าแรง
สระขนาดใหญ่เลี้ยงปลานินด้วยนะคะ
ในกระชังก็มีกุ้งแม่น้ำด้วย
และในพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันสิบไร่
แบ่งพื้นที่ทดลองนาข้าว
และเลี้ยงปลาหมอภายในนาข้าวกว่า สองพัน ตัว
บริเวณโดยรอบนาข้าวก็ปลูกกล้วยหอมทองด้วย
แล้วก็มีพืชผักสวนครัวด้วย

ส่วนที่เหลือไปจำหน่ายให้กับเพื่อนบ้านในราคาถูก
และที่สำคัญทั้งหมดสิบไร่นี้
เปิดเป็นศูนย์แหล่งเรียนรู้
ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถมาเยี่ยมชม
แล้วก็มาเรียนรู้การทำเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้
เท่ากับคุณอาบำรุงเป็นปราชชาวบ้านเลยนะ

และในพื้นที่ที่ปลูกสวนปาล์มน้ำมัน
ก็มีพืชผลทางการเกษตรหลายชนิด

จะมีผู้มาศึกษาดูงานการทำสวน
ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นประจำ
แต่ทุกคนจะให้ความสนใจแล้วก็ถ่ายภาพกับนี่

ผลออกมาแตกต่างจากต้นอื่นนะคะ
คือมีลักษณะกลมคล้ายกับส้มโอเลย

ผลสุกข้างในมีเนื้อสีชมพูอมส้ม

ก็ปลูกแบบนี้มาสองปีแล้วค่ะ
ขณะตอนที่ตอนนี้นะคะได้เริ่มเพาะกล้าจากเมล็ดของมะละกอ

เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะ